โรงงานถูกฆ่าเปลือยเอากางเกงลัดคอเอาศพไปทิ้งไว้ในคลองที่อายุทยากันหน่อย
ตำรวจก็สอบพยานแวดล้อมไปแล้วหลายปาก
เชื่อว่าเป็นเรื่องของฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็ความขัดแย้งส่วนตัวมากกว่า
และมั่นใจว่าภายในสองวันคดีนี้จะมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนติดตามจากรายงานครับ การเสียชีวิตของนางสาววราพรอิบาหาหรือพรอายุ สี่สิบ ปีสาวโรงงาน
ทิ้งอยู่ในคลองบางพระครูพื้นที่หมู่สามตำบลตาลเอนอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะหันเร่งคลี่คลายคดีด้วยสภาพศพ
ที่ถูกทุบเหนือตาขวาจนกระโหลกร้าว
มีบาดแผลและรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายจุด
รวมถึงที่บริเวณลำคอถูกคนร้ายใช้กางเกงรัดเอาไว้
สะท้อนให้เห็นถึงพฤติการของคนร้ายกลุ่มนี้
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
นางสาวราพรขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
หลังเลิกงานตอนสองทุ่มซึ่งปกติใช้เวลาไม่เกินสี่สิบนาทีจนถึงบ้าน
แต่คืนเกิดเหตุขาดการติดต่อสามีกับญาติจึงตระเวนออกตามหา
กระทั่งพบรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่ปากทางเข้าวัดตานเอน
ห่างจากจุดพบศพหนึ่งกิโลเมตร
และมีร่องรอยครูดบนถนนคล้ายกับถูกเฉี่ยวชน
ก่อนที่รุ่งเช้าจะพบเป็นศพอยู่ในคลองดังกล่าว
ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้าย
พบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าโรงงาน

พบผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ผ่านป้อมยามตอนสองทุ่มสิบแปดนาที
ก่อนขี่ออกจากโรงงาน
จากนั้นผู้เสียชีวิตขี่ไปตามถนนที่ใช้ประจำ

และอุ้มขึ้นรถไปทิ้งคลองจุดพบศพ

ใกล้กับสามแยกทางวัดตานเอน
บันทึกภาพตอนสองทุ่มยี่สิบสามนาที

ตรงจุดที่พบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต

แต่ยังต้องสืบสวนว่าเป็นรถ
ของกลุ่มผู้ก่อเหตุหรือไม่

พบนางสาววราพรระหว่างเดินไปที่รถจักรยานยนต์

ให้ขี่รถกลับบ้านด้วยความระมัดระวัง

ผู้เสียชีวิตก็ขี่รถค้อยหลังไปแล้ว
จะทักอะพูดง่ายเป็นห่วงน้องเขาบอกว่า คิดในใจนะ พร อย่าขับรถลงข้างทางเหมือนรถใหญ่นะ
แต่ผมก็หันไปแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้พูด ใช่ คล้ายๆว่ามันจะ คล้ายๆว่ามันเหมือนมีอะไรสะกิดนึง ก็ไม่รู้ขนลุกเลย แค่คิดในใจ คือพี่ตั้มเป็นคนที่มีเซนส์อะไรเรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ แต่อยู่ดีๆอยากจะเตือนพี่พรเขาอย่างนี้ แต่ก็แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ได้ได้พูดออกไป ไม่รู้เหมือนกัน ใช่

การเกี่ยวข้องกับความหึงหวง
เพราะผู้เสียชีวิตกับสามีรักกันมาก

เมื่อก่อนมีรถใหญ่เขาก็มาทำงานด้วยกันทุกวัน
แต่ตอนนี้มึงเขาเอารถไปเข้าศูนย์
วันนี้ครอบครัวนางสาวราพรรับศพกลับมา

ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
และนิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตรงจุดพบศพ

ตนเองกับภรรยาไม่มีปัญหาทะเลาะกัน
ยืนยันไม่ได้มีความขัดแย้งกับใคร
โดยเฉพาะคนที่มีการตั้งข้อสงสัย
ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการกู้เงินนอกระบบ

เขาได้ปล่อยกู้นอกระบบจริงไหมพี่?

เพราะว่าผมอยู่ด้วยกันถ้ามีอะไรเขาต้องบอกผม

เมื่อก่อนเนี่ยนะตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วยืมเงิน

คดีนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะหัน
เรียกสอบพยานบุคคลแล้วแปดปาก
เบื้องต้นตั้งปมเหตุไว้สองประเด็น
คือฆ่าชิงทรัพย์และความขัดแย้งส่วนตัว

คารินกมุโยธินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน